บ้านนี้ก็ใช้แววซุปตามาตั้งแต่แบบเหมือนกันค่ะ
ลูกสาวของคุณมิวนิษฐานั่นเองนะคะน้องมารินค่ะ
ลูกสาวของแม่มิวแล้วก็พ่อเซนนั่นเองน่ารักมากคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยเราได้เห็นภาพโมเมนต์ประทับใจของครอบครัวนี้นะฮะ
ลูกสาวตัวน้อยเขาประเดิมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะจ๊ะ
มากันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยค่ะ
งานนี้ทั้งคู่ก็เลยเปิดโอกาสให้พี่สื่อมวลชนนี้นะคะ

มิวบอกว่าดีใจมากเลยที่ลูกสาวเนี่ยได้งานพรีเซนเตอร์ชิ้นนี้
แล้วก็ชมลูกสาวด้วยนะคะว่าในวันถ่ายทำเออแปลกใจ
น้องไม่งอแงเลยค่ะถือว่าสอบผ่าน
คุณดูสิมองคุณพ่อคุณแม่ตาแป๋วเลยนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้ลูกสาวเนื้อหอมสุดค่ะ
เพราะว่ามีอีกหลายแบรนด์หลายผลิตภัณฑ์ติดต่อเข้ามา

ขอเลือกอะไรที่เหมาะกับลูกที่สุดค่ะ
พร้อมบอกด้วยนะคะว่าค่าตัวที่ได้มาเนี่ย

เราตกลงกันแล้วค่ะว่าเรายกให้มารินหมดเลย

ก็อ้อนวอนค่ะล้อเล่น
แล้วก็บอกว่าก็ลูกเขาหาเงินได้แล้วอะ

ลูกเขาหาเงินได้แล้วเนี่ย พรีเซนเตอร์

ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราก็เราก็จะเลือก
สิ่งที่เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ

แม่เขาก็บอกขอเลือกก่อนมั่นใจในผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ

ส่วนเรื่องงานในวงการบันเทิงใครที่รออยู่มิวบอกข่าวดีให้ชื่นใจกันเลยค่ะ
ปีนี้แฟนมิวนิษฐารอชมผลงานทางหน้าจอกันได้เลย
ส่วนจะเป็นภาพยนตร์นะคะเขาบอกจะเป็นภาพยนตร์นะ
แนวไหนรอติดตามทางผู้สร้างออกมาประกาศอีกทีแล้วกัน
ส่วนข่าวดีข่าวที่สองเป็นเรื่องทายาท
งานนี้สาวมิวแล้วก็หนุ่มเซ็นประกาศ

ลูกคนที่สองเตรียมจะสตาร์ทเครื่องแล้วจ้า
จะมีหนัง ก็ ยังยังบอกอะไรมากไม่ได้ค่ะ อือฮะ
ต้องรอทางค่ายเขาบอกเอง
แต่ว่าก็คือยังมีผลงานเป็นภาพยนตร์ให้ชม ในปีนี้ค่ะ

เพราะละครใช้เวลานานถ่ายหลายเดือนค่ะ
ก็เลยอาจจะเป็นหนังเป็นผลงานแบบภาพยนตร์ให้ดูไปก่อนค่ะ
หมดภาพยนตร์ก็จะมีน้องคนที่สองต่อเลยหรือว่ายังไงฮะ ยังไงดีคะเอาไง ยังไงดี

ในใจตั้งแต่แรกเราคิดไว้แล้วเนอะว่าจะมีสอง
แต่ก็รอให้มิวทำงานให้เสร็จก่อนแหละครับ

จะเป็นน้องสาวน้องชายจะน่ารักขนาดไหนเนี่ย

ใช่น่าจะช่วยเลี้ยงจริงแหละเนอะ